เจ้าหน้าที่ไปช่วยน้องคนนี้ครับอายุเก้าขวบนะฮะ
ถูกพ่อแท้ๆนะครับลงโทษนะฮะทั้งเตะทั้งถีบ
คุณผู้ชมครับพ่อโมโหที่ลูกจับปลามาเลี้ยงนะครับ
ก็เลยให้เอาไปปล่อยเด็กก็กลัวครับร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับ
ปรากฏว่าเนี่ยฮะอย่างที่บอกลงโทษนะครับรุนแรงมากนะฮะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นั้นไปช่วยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
ซื้อ บอกมึง แล้ว ไป เอาไม่ไปปล่อยกับยายติ๋ม เห็นมึงตลอดเลยเอาตลอดเห็นมึงตลอดเลย ไป มึงไม่ต้องบอกโอเคแต่มึงมีพลังอยู่นี่ไปแน่ ไป มึงจะให้กูเห็นอีก มึงจะให้ อยู่มึงอยู่ดีอีกนะ มึงเอามาหยังมึงบอกว่าตนบอกมึงนึก โอเค ไปเอาปลาไปปล่อย ไปลูก
คุณผู้ชมครับ พ่อแท้ๆนะครับและอย่างที่ผมได้เกริ่นก่อนจะเข้าคลิปนะครับว่าแค่ลูกจับปลามาเลี้ยง
ให้เอาไปปล่อยแต่ต้องเตะต้องถีบขนาดนี้นะครับชี้หน้าด่านะนี่พ่อแท้ๆ
กับลูกวัยเก้าขวบนะครับน้องก็ร้องไห้ตามที่ปรากฏในคลิปเลยนะครับ
ในเพจ เขาบอกด้วยนะครับว่าครอบครัวนั้นมีลูกชายอายุสิบสองขวบ
อีกคนนึงนะครับตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมาเด็กๆโดนลงโทษรุนแรงบ่อยๆครับ
สภาพจิตใจย่ำแย่ แม่ก็ปกป้องลูกไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าจะถูกทุบตีไปด้วยนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งจากป้าของเด็กครับทีมงานของกลุ่มในเพจเป็นหนึ่งนะครับ
คุณชลิดาพรมาศนะครับประธานกลุ่มเป็นหนึ่งลงพื้นที่ครับ
ประสานตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีนะครับแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวอุดรธานีช่วยเหลือน้องคนนี้ในทันทีนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง ผู้เป็นพ่อครับอายุสี่สิบหกปีนั้นโอ้แสดงความไม่พอใจเลยนะ
เมื่อทางตำรวจครับแจ้งว่ามีคนไปร้องเรียนก็ไปโวยวายกับภรรยาครับบอกว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องในครอบครัว
ทำไมต้องเอาเรื่องไปบอกคนอื่น แล้วก็มีการปะทะคารมกับประธานกลุ่มเป็นหนึ่งนะฮะไปดูเหตุการณ์กันหน่อยครับ
ถ้าผมทำผิดผมยอมรับผิดครั้งนี้ผมจะยอมรับผิด
เป็นยังไงครับเหมือนเหมือนวัวเหมือนควายนี่คือยังไงนะ
อันนี้เราให้ฟังแล้วท่านผู้ฟังก็คุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกัน
ครับ นะฮะเจ้าหน้าที่ครับต้องแยกตัวแม่แล้วก็ลูกคนเล็กครับ นะคะ
แล้วก็ไปรับลูกชายคนโตไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กนะครับ
ผู้เป็นพ่อถูกเชิญไปชี้แจงครับนะตามข้อร้องเรียน
ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวนั้นไปพูดคุยกับผู้เป็นพ่ออีกครั้งครับ
เขาเปิดใจ ยอมรับนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่มองว่าเป็นเรื่องในครอบครัวครับไม่คิดว่าเมียนั้นจะถ่ายคลิป
ส่งให้พี่สะพ้ายแล้วก็เอาไปโพสต์จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ในออกข่าวทีวีเนี่ยนะครับส่วนที่ลงโทษลูกชายอายุเก้าขวบครับ
เพราะโมโหที่ลูกเนี่ยไปช้อนปลาจากบ่อน้ำมาเลี้ยงเอาไว้ในกระป๋องครับ
ทำให้ปลาตาย ตอนเตือนลูกหลายครั้งลูกไม่เชื่อฟังอืม
จึงต้องลงโทษนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับ
พี่คนนี้เขาไม่ใช่คนอารมณ์รุนแรงนะและก็ไม่ได้ทุบตีลูกเป็นประจำครับ
ครั้งนี้ยอมรับว่ามันเครียดมันเครียดสะสมนะครับคุณผู้ชม
กดดันหลายเรื่องครับแบกรับอยู่คนเดียวเลยค่าใช้จ่ายในบ้าน
ค่าเช่าห้องเดือนละ สี่พันหกร้อย บาทนะครับจ่ายค่างวดรถเก๋งด้วย เจ็ดพันสามร้อย บาท
มีรถกระบะอีกนะหมื่นสองพันบาท มอเตอร์ไซค์อีก สามพัน บาท โอ้โห หลายคันมากนะเนี่ยนะ อืม
รวมแล้วคุณผู้ชมเกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ รวมทั้งค่ากินอยู่ในครอบครัว
ภรรยาไม่เคยช่วยมีโรครุมร้าวครับเป็นเบาหวานมีโรคเกาะอีก
ยืนยันว่าทำร้ายลูกไม่เกี่ยวกับเสพยานะครับเพราะตนเนี่ยยินยอมให้ตำรวจตรวจปัสสาวะแล้ว
ไม่เจอสารเสพติดครับ ตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนี้จะแยกกันอยู่กับภรรยาครับ
ในเมื่อคิดว่าตนไม่ดีก็ไม่ควรอยู่ด้วยกันอีกต่อไปครับ ตีลูกเนาะ ทุกคนก็จะตีน้อยตีเบาก็แล้วแต่ความคิดไม่ได้ตีบ่อย ก็ไม่ถึงกับไอ้นี่
แต่ว่ามันจะมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าที่ในคลิปที่ว่าอะไรนะเขาว่าเดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อปืนแล้วก็จะมายิงพ่ออันนี้ผมก็ไม่รู้
คือให้เขาไปเลยผมเตรียมไว้แล้ว

ทางก็คือให้เขาไปอยู่บ้านเขา อ่าหรือว่าจะแยกห้องออกไป
ผมมันไม่ดี ผมไม่ดีต้องแยกตัวออกไปครับ
อย่ามาอยู่กับคนที่ไม่ดี อ่าผมไม่ได้เล่นยา

ลูกก็ให้เขาเขาเลือกไงว่าเขาจะเลือกเราหรือ
เลือกแม่เลือกแม่อ่าให้เป็นสิทธิ์ของเขาเลย
ที่แบบว่าได้ดูจากคลิปมันไม่ได้มีทุกวัน
บางคนครอบครัวเขาเล่นยงเล่นยาอะไรกันเขายังอยู่ได้
แต่นี่คนทำมาหากินผมคนทำมาหากิน
แล้วแต่สังคมที่จะตัดสินใจครับ
แต่เอาจริงนะครับภรรยาก็คงไม่กล้าอยู่ด้วยแล้วถูกไหม

เพื่อนบ้านครับบอกว่าสองคนพี่น้องนั้นค่อนข้างดื้อ
เวลาที่พ่อแม่เด็กออกไปขายของ

บางครั้งโยนหินใส่หลังคาบ้าน
ตักเตือนตลอดครับเพราะกลัวว่าจะทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านนั้นเสียหาย

ไม่เคยเห็นพ่อแม่ลงโทษเด็กมาก่อน

เพราะไม่คิดว่าพ่อนั้นจะตีลูกขนาดนี้ครับ
แต่ว่าก็ดื้ออีหลีค่ะหันมาหอดเฮือนนี่ดื้อหยอกกับน้องลูกหนูเนี่ยไม่ได้หยอกกัน แต่ว่าพ่อแกดีอยู่เด้อจ้ะ อันแบบก็เห็นเอิ้นลูกไปใส่ก็เอาลูกไปนั่งประจำเนี่ยค่ะ แต่พอคิดว่าจะเป็นแบบ
นี่ ตีก็ตีโหดไหมค่ะตีนึกว่าตีแบบธรรมดาธรรมดาไหม นี่ครับล่าสุดนั้นส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกายนะครับ

พ่อก็ยอมรับว่าลงโทษลูกจริงครับ
แม่นั้นก็ไม่ได้แสดงทีท่าว่าจะเอาความแต่อย่างไรนะครับ

ก็จะดูแลเรื่องสภาพจิตใจเด็กก่อนครับ
ถ้าเกิดว่าแม่จะประสงค์จะดำเนินคดี

มูลเหตุที่มีการนำไปโพสต์ครับ
ทราบว่าพี่สาวของภรรยานั้น
มีเรื่องบาดหมางกับทางพ่อเด็ก
เพราะว่าเคยค้ำประกันรถให้
น้องเขยนั้นส่งต่อไม่ได้
ก็เลยคาดว่าเนี่ยมันมีชนวนเหตุอยู่แล้ว
สำหรับความไม่พอใจนะครับ
ก่อนที่จะมาเป็นเรื่องนี้ขึ้นนะครับ